ส่วนทีมชาติไทยครับเรื่องราวของมิรวานรายวัชก็กำลังติดตามดูฟอร์มของนักเตะทีมชาติ
เดี๋ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะเดินทางไปดูฟอร์มมีการประกาศไปแล้วจะไปที่ไหนบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อนักเตะออกมาเบื้องต้นก็มีการเดาทางไว้แล้วนะครับ
ไปสนามต่างนั้นชอบฟอร์มใครบ้างเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ลิสต์รายชื่อกันมาจากทีมงานของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง

ใช่ครับเกรงรายชื่อไว้เพื่อให้ดูแล้วมันสนุกขึ้นว่าตรงใจกับแฟนบอลหรือเปล่า
แฟนบอลเช่นกันนะครับถ้ามีโอกาสก็ควรจะลิสต์รายชื่อไว้เพื่อดูว่าเราทำการบ้านตรงใจกับที่โค้ชนั้นมองหรือเปล่านะครับ
โค้ชของเขาก็ลาออกนะครับทางมาดี้อารี
ล่าสุดครับทางเอ็ดการ์โด บาลซ่าวัย ห้าสิบเก้า ปีที่เพิ่งจะถูกอาร์เจนตินาปลดออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
รับงานใหม่ในการเป็นกุญสือให้กับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตครับ คู่แข่งของไทยสัญญาสองปีครับ
วันที่ สิบสาม มิถุนายนไทยก็เปลี่ยนโค้ช เจอกันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนุกมาก ใหม่กับใหม่เหมือนกัน
ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับถ้าบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยก็สนุก
บอลซ่านั้นสถิติอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับตลอดแปดเดือนในการคุมทีมชาติอาเจนติน่า
ชนะสามนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้สามนัดรั้งอันดับห้าในบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้
โอกาสในการเข้ารอบสุดท้ายนั้นยังไม่แน่นอนนะสำหรับบาซิลสำหรับทางอาร์เจนตินา
แล้วก็เจ้าตัวนะครับมีประสบการณ์ในเอเชียเพียงแค่ สี่ เดือนกับการคุมทีมอาร์นัสเซอร์ในซาอุดิอาระเบียเมื่อปี สองพันเก้า นะครับ
ก็บอกว่ามีปัญหากับทางเมซี่ด้วยนะครับกุญสือคนนี้ถึงขั้นโดนกดดันออกมาตามข่าวนะครับ
แต่ผลการเด่นก็คือการพาทีมระดับสโมสรคว้าแชมป์โกปาดิเวตาโดเรสนะครับหรือว่าฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์ของอเมริกาใต้สองสมัย
กับทีมแอลดียูกิโตของเอกวาดอร์ในปี สองพันสิบ แล้วก็ซาเรนโซของอาร์เจนตินาในปี สองพันสิบสี่ ครับ
ผลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พลตำรวจโทพิสันจุดิลกนะครับเลขาธิการสมาคมและคุณพาทิตสุวพงศ์โฆษกและรองเลขาธิการสมาคมฝ่ายต่างประเทศนะครับ
ก็มีการไปประชุมที่บาเรนกันนะครับก่อนหน้านี้มีภาพมีข่าวมาให้ดูกัน
วาระน่าสนใจนะครับนำมาฝากกันหน่อยก็คือ
บอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการเพิ่มจาก สามสิบสอง ทีมเป็น สี่สิบแปด ทีมในรอบสุดท้าย
เจ้าภาพนะครับมีสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาเสนอตัวร่วมกันสามชาติ
แต่ว่ายังไม่มีข้อเสนออื่นจากชาติอื่นเข้ามา
คือตามกฎเขาจะเปิดโอกาสให้กับชาติอื่นเสนอตัวเข้ามาอีกสามเดือน
ยกเว้นชาติจากยุโรปแล้วก็เอเชียเพราะว่ามีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพบอลโลก สองพันสิบแปด ก็คือรัสเซียไปแล้ว
แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ครั้งต่อไปนู้นเลยนะครับก็จะเป็นทางกาต้า